ขึ้นเหนือไปที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
รถชาวบ้านจอดอยู่ดีปรากฏว่าคนร้ายไปทุบกระจกรถ
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปได้หลายรายการนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาเตือนกัน
เตือนกันตลอดว่าทรัพย์สินมีค่า
ท่านอย่าเก็บไว้ในรถเป็นอันขาด
เพราะคราวนี้สูญเสียไปเยอะมากเลยคุณ

สร้อยคอทองคำหนักห้าบาทหนึ่งเส้น
สร้อยคอทองคำหนักสามบาทหนึ่งเส้น

พระเครื่องดีหายไปเรียบเลย

ใช่นี่ไงถึงบอกนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจสารพีก็ต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
รถคันนี้แหละเป็นของคุณสมัยอุตสาหะ
อายุหกสิบสามปีเป็นอดีตนายปรายศนีย์
แล้วก็เป็นเจ้าของรถด้วยนะคะ
จุดเกิดเหตุต้องปักหมุดนิดนึง
ฝากเตือนด้วยบริเวณด้านด้านหน้าของวัดป่างิ้ว
ตำบลท่าวังตานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
รถกระบะอีซูซุทะเบียนพพไข่หนึ่งสามสามหกเชียงใหม่นี่ค่ะ
คุณครึ่งสมัยนะคะบอกกับตำรวจบอกกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าตัวเขาเองจอดรถไว้แล้วก็ไปซื้ออาหารที่ตลาดนัดป่างิ้ว
ซึ่งอยู่บริเวณข้างถนนวัดเรียบลำ
ต่อมาทางแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
เพราะเขาขายของเสร็จปุ๊บเขาเดินผ่านมาตรงนี้แหละ
มาเห็นว่ารถของคุณครึ่งสมัยมีร่องรอยที่ถูกทุบกระจก
ก็เลยไปแจ้งให้กับทางเจ้าอาวาสวัดได้รับทราบ
เจ้าอาวาสวัดไม่ได้นิ่งดูดายค่ะออกตามหาเจ้าของรถอยู่นาน
นานสองนานจนกระทั่งนายครึ่งสมัยเจ้าของรถกลับมาที่รถ
ก็มาพบกับเจ้าอาวาสซึ่งก็กำลังตามหาเจ้าของรถ
แล้วเจ้าอาวาสก็เลยแจ้งบอกว่ารถคุณมีร่องรอยการถูกทุบนะ
เขาตัดสินใจไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ส่วนทรัพย์สินที่ศูนย์หายย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
มีสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทจำนวนหนึ่งเส้น
สร้อยคอทองคำหนักสามบาทจำนวนหนึ่งเส้น

เงินสดสามหมื่นบาทพระเครื่องสำคัญสำคัญ
เอกสารบัตรประจำตัวใบอนุญาตขับขี่
ทรัพย์สินอื่นอีกหลายรายการ

ล่าสุดตำรวจประเมินล้านกว่าบาท

ใช่พระเครื่องไงนะตำรวจสันนิษฐานว่า
คนร้ายเนี่ยน่าจะมาดูลาดเหลาก่อนแล้วก็เห็นว่า
เจ้าของรถไม่อยู่ก็เลยลงมือก่อเหตุ
หรือคนร้ายอาจจะเป็นคนที่รู้จักกับคุณครึ่งสมัยนั่นแหละ
แล้วก็ทราบมาว่าคุณครึ่งสมัยชอบเก็บของมีค่า
อย่างเช่นพระเครื่องที่ให้เช่าบูชาในราคาที่สูง

ก็เลยพอสบโอกาสปุ๊บลงมือก่อเหตุ
ทีนี้นะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาเบาะแสแล้วก็ติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
พี่น้องชาวอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่